ใช่ค่ะทีนี้พอเชียงใหม่จำนวนผู้ติดเชื้อมากขึ้น
จะไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลจะพอไหม
โรงพยาบาลสนามพันกว่าเตียงจะพอไหม
นี่คือคำถามสำคัญเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แล้วหลังจากนี้โรงพยาบาลสนามจะต้องมีการเพิ่มเตียง
เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยที่เชียงใหม่หรือเปล่า
ค่อยไล่เลี้ยงค่อยไปตรวจสอบกันนะคะ

นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เพิ่มขึ้นวันหนึ่งเนี่ยสองร้อยกว่าคนยอดสะ
สมจนถึงเมื่อวานนี้คือวันที่สิบสองเนี่ยนะคะ

มันจะเกินกำลังของโรงพยาบาลหลัก

เมื่อวานวันเดียวนะเชียงใหม่สองร้อยหกสิบเก้ารายนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้จำนวนเตียง

นานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบมีพันเตียง
เตียงสนามของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

จะสามารถเพิ่มเป็นสามร้อยเตียง
ก็รวมแล้วเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ
จะมีเตียงของโรงพยาบาลสนามหนึ่งพันสามร้อยเตียง

ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า

ดังนั้นจึงต้องมีการขยายโรงพยาบาลสนามในเฟสที่สาม
คือจะเพิ่มจำนวนเตียงขึ้นอีก หนึ่งพัน เตียง
ในศูนย์ประชุมและแสดงสินค้า
นอกจากนี้เนี่ยนะคะจะมีเตียงจากที่ศูนย์ฝึกรอดออีกหนึ่งร้อยยี่สิบเตียง
อันนี้ทั้งหมดจะรองรับผู้ป่วยในเชียงใหม่
แล้วนอกจากนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ก็มีความพร้อมในการใช้ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ
ให้เป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม
แล้วก็สามารถรองรับผู้ป่วยได้อีก หนึ่งพัน เตียงนะคะ
คุณผู้ชมเราเห็นการแพร่ระบาดขึ้นมาตลอดเลยนะคะ
บรรยากาศของโรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่

คือตอนนี้คนที่พักรักษาตัว
อยู่ตามโรงพยาบาลสนามต่างหลายแห่งนะคุณนะ
ก็เริ่มมีการแชร์คลิปแชร์ภาพกันออกมาแล้ว
ว่าสภาพความเป็นอยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะ ฮะ เป็นยัง ไงนี่นี่ ดูสิคะเกมเมอร์ค่ะคุณผู้ชมคะก็เล่นเกมเหล่านักเกมเมอร์ก็เอาโน้ตบุ๊กมาแล้วก็เล่นเกมบางคนก็นอนดูหนัง นอกจากนี้เนี่ยบางคนก็ ครับ
ไหนไม่รู้จะทำอะไรละช่วยเจ้าหน้าที่ละกันประกอบเตียงกระดาษ
เอาไว้รองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อคนอื่นๆอีกอันนี้ก็เป็นเหมือนจิตอาสานะ ช่วยเหลือสังคมนอกจากตัวเองป่วยแล้วยังมีกำลังยังแข็งแรงดีก็ช่วยคนอื่นด้วยนะคะ ส่วนผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ได้โทรศัพท์พูดคุยกับผู้ป่วยคนหนึ่ง เออครับอ่าฮะ
อายุ สี่สิบแปด ปี ก็เล่าให้ฟังว่าเวลาที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยเป็นยังไง
ซึ่งผู้ป่วยชายรายนี้เขาก็บอกว่าได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะคะ
กิจวัตรประจำวันของผู้ป่วยคือการตรวจวัดไข้เลย
ต้องตรวจต้องวัดทุกวันวัดไข้วัดความดันวันหนึ่งเนี่ยสองรอบ
ตรวจเองผ่านเครื่องที่เจ้าหน้าที่เขาจะเตรียมให้
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องรายงานว่าฉันตรวจวัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่
ตรวจวัดความดันได้เท่าไหร่แล้วก็รายงานผ่านระบบไลน์ให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบ
ส่วนเรื่องของอาหารการกินค่ะ มีให้ครบค่ะสามมื้อมีให้พร้อมแล้วก็ขนมอื่นๆด้วยนะคะ
เพราะว่าพวกอาหารหรือว่าขนมเนี่ยก็จะมีคนใจบุญที่เขาเอามาบริจาคมาให้กับเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะแจกจ่ายเอาอาหารเอาข้าวกล่องมาให้รวมถึงยาก็ให้รับประทานตามอาการ
บางคนมีไอมีเสมหะก็ทานยาแก้ไอยาลดเสมหะบางคนมีไข้ก็ทานยาแก้ไข้
ทีนี้เราก็ต้องถามแล้วห้องน้ำล่ะห้องน้ำเป็นยังไงบ้างโอเคไหม
ซึ่งผู้ป่วยชายรายนี้นะคะเขาบอกว่าห้องน้ำเนี่ยที่โรงพยาบาลสนามจุดตรงนี้เนี่ยนะมีห้องน้ำสิบหกห้อง
มีห้องอาบน้ำสี่ห้อง โอ้มันจะน้อยไปหน่อยนึง
ก็เนี่ยดูสิคุณตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยก็ต่อคิวกันแบบนี้เพื่อที่จะเข้าแถวจะอาบน้ำจะเข้าห้องน้ำนะคะ
ส่วนบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ก็มีประมาณร้อยราย
แม้ว่าช่วงสงกรานเนี่ยแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะก็ยังปฏิบัติหน้าที่กันเต็มที่
ดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มที่แล้วทางพยาบาลเนี่ยก็บอกกับทีมข่าวของไทยรัฐทีวีนะ
บอกว่าปีนี้ไม่ได้มีโอกาสกลับไปพบหน้าพ่อแม่ญาติพี่น้องเหมือนทุกปี
ก็ยังไงก็ตามค่ะหน้าที่ก็ต้องมาก่อนเหนือสิ่งอื่นใดก็มาปฏิบัติหน้าที่แบบนี้
ใช้วิธีการแบบนี้ค่ะวีดีโอคอลไปหาคนที่บ้านแล้วก็บอกคนที่บ้านว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงนะตอนนี้มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ดูแลสุขภาพกันด้วย ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะ จากโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่
มาดูเรื่องของคลัสเตอร์สถานบันเทิงทองหล่อกันหน่อยนะคะเรื่องเกี่ยวกับการแพร่ระบาดเนี่ย
เมื่อวานทางผู้บังคับการนครบาลห้าเนี่ยก็ลงดาบค่ะดูสิคะ
เด้งสองในตำรวจสอนอทองหล่อคนแรกที่ต้องโดนแน่ๆเลยคือผู้กำกับนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจรัสผู้กำกับการสอนอทองหล่อ
และสารวัตรป้องกันปราบปรามสนทองหล่อ สารวัตรสารวัตรนี่คือพันตำรวจโทธนากรงามเย็นนะ
รักษาการเอ่อรองผู้กำกับนะคะสองนายนี้ก็ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า
เหตุผลก็คือเรื่องของการปล่อยปะละเลยไม่ตรวจตราดูแลให้สถานบริการเนี่ย
ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาด ครับ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกดวงโชธเนี่ยนะคะหรือว่าผู้กำกับด้วงเนี่ย
ก็จริงถือว่าเป็นผู้กำกับนักพัฒนานักปฏิบัตินะ
เคยอยู่ในพื้นที่ภาคใต้มาก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ก็มาเป็นผู้กำกับที่สนบางรักษ์ก็ถือว่าเป็นโรงพักเกรดเอ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่สอนอทองหล่อเนี่ยเมื่อปีหกสาม
สนทองหล่อก็ถือว่าเป็นโรงพักเกรดเอเหมือนกัน เพิ่งย้ายมาได้เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
เมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนะครับ ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ย
ท่านก็เป็นลูกเขยของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณอดีตผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็เป็นหลานเขยของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
แต่ก็ถือว่าปล่อยให้กาดตกนะคุณนะเกิดสถานบันเทิงที่ไม่ได้มีการขอใบอนุญาตประกอบกิจการ
แล้วก็ผิดเรื่องของพรกฉุกเฉินแล้วก็ กลายเป็นสถานบันเทิงที่ทำให้เกิดคลัสเตอร์ผู้ติด เชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ อืมค่ะ ใช่ค่ะ